อ้าวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเพราะว่าผมอยากจะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมจริงๆเพราะฉะนั้นไปหาอะไรกินกันนะครับกับร้านข้าวแกงร้านนี้บอกเลยว่าราคาไม่แพงแถมของเขาอร่อยแล้วขึ้นชื่อลือชามากในจังหวัดระยองดี
นี่ครัวคุณนายข้าวแกงเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทถูกมากเลยทีเดียวนะครับ
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทเยื้องตลาดผลไม้ตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ขึ้นชื่อลือชาคืออะไรนี่เลยแต่ละอย่างครับแกงเผ็ดเป็ดย่างแกงป่าไก่บ้าน
ไม่มีให้ ดอกแคร์ที่ไม่ได้แคร์บางคนแคร์ทุกคนเพราะทุกคนสามารถทานได้

ชอบทานอันไหนก็เลือกก็สั่งได้เลย
เพราะว่า แต่ละเมนูน้องใบตอง เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองแล้ว ยัดไส้ตุ๋น
ที่สำคัญเห็นผักแบบเยอะอย่างนี้
คือเขาบริการผักสดฟรี
คุณไปเลือกเอาเลยไปตักเอาได้เลยคุณจะเอาผักอะไร
แล้วที่สำคัญเขามีผักพื้นบ้านให้ด้วย
เป็นผักสมุนไพรที่บางร้านเขาไม่มี
แต่ที่นี่มีครับ อย่างเช่นผักชีล้อมใบมันปูสะเดาอินเดีย ดีมาก
เฮ้ยไอ้ผักแบบนี้บางทีเราหาไม่ได้ตามร้านทั่วไป จริง
นี่ครับน้ำดื่มก็ฟรีบริการตัวเองนะจ๊ะ
มีน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกกะปิใส่มะม่วงด้วย
ผมย้ำว่าถ้าไปตักแล้วเอาแต่พอดีนะคุณผู้ชมนะ
จะได้ทานแล้วไม่เหลือเพราะว่าถ้าทานเหลือเขาจะปรับ
เอานะจะบอกให้ทานแล้วไม่หมดไม่ได้นะครับ
ก็ไปถามคุณเกรียงไกรเดชเขาก็เล่าว่าร้านแกงคุณนายเนี่ยนะ

คือหมายถึงลูกค้าทุกคนก็เหมือนกับเจ้านายเหมือนคุณนาย
เดินเข้ามาในร้านเพราะฉะนั้นต้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
เพื่อให้ลูกค้านั้นมีความสุขมากที่สุดเท่านั้นเอง
ค่ะ อยากไปค่ะ อยากไปกินกันแล้วใช่ไหม เอ้า
เพราะฉะนั้นไปเลยครับร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทย
เยื้องตลาดผลไม้ตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ขายตั้งแต่ในช่วงเวลาตีห้าครึ่งจนถึงสิบหกนาฬิกา
หยุดหยุดเฉพาะวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
พูดภาษาชาวบ้านคือหยุดวันหวยออก

ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัดตะเลิกเขาไม่หยุดนะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปทานกันได้ย้ำอีกทีร้านครัวคุณนาย
ไปลองทานกันได้อร่อยแน่นอน
ว้าวน่าทานที่สุดแล้วได้ป้ายหนูนิดด้วย
เป็นป้ายการันตีของกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ร้านนี้ดีอ่านอร่อยราคาประหยัดด้วยจ้
ก็สะอาดถูกสุขลักษณะด้วยนะคะ
เอาล่ะมีเวลาก็ลองแวะเวียนไปทานกันได้
จังหวัดระยอง